เอาล่ะไปดูสาวเมืองตรังคนนี้เขาเซ็งมากเลย
ซื้อรถมือสองมาจากเต็นท์ได้เพียงวันเดียว
ปรากฏว่าไฟลุกไหม้วอดทั้งคันเลยนะคะยังเคราะห์ดี
คือลูกชายบอกโอ๊ยแม่ได้กลิ่นเหม็นไหม้

เนี่ยดูคลิปสิคะคือไฟไหม้ลุกแบบนี้เลยนะคะ
รถเก๋งของนางสาวเวียงดาวพลประสิทธิ์บนถนนสายเลียบทะเล
ตะเสะพื้นที่หมู่สี่ตำบลตะเสะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังค่ะ
เนี่ยนะคะไหม้หมดเลยไฟลุกเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากนางสาวเวียงดาวกำลังขับรถกลับบ้าน
พร้อมลูกชายวัยหกขวบและลูกสาววัยห้าขวบ
ทุกคนวิ่งหนีตายกันออกมาอย่างทุลักทุเลนะคะ

ซื้อรถเก๋งคันนี้มาจากเต็นต์รถแห่งหนึ่งในตัวเมืองตรัง
ราคาที่ซื้อมา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
หลังจากนั้นก็ขับรถออกมาจากเต็นท์รถไปฝากไว้บ้านเพื่อน
ซึ่งอยู่ใกล้กับเต็นต์เนี่ยหนึ่งคืน
พอรุ่งเช้าจะกลับเข้าไปเอารถที่บ้านเพื่อน

พอขับออกมาได้แค่สามร้อยเมตรเท่านั้นแหละ
ลูกชายที่นั่งอยู่เบาะด้านหน้าบอกแม่

แล้วมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องยนต์

จอดรถรีบนำลูกออกจากรถทันที

หลังเกิดเหตุเธอโทรศัพท์ไปหาเต็นท์รถมือ

อ้างว่าการซื้อการขายมันเสร็จสิ้นไปแล้วอะค่ะ
ก็จอดเลยแล้วก็ พอลงมาถึงจากรถก็ มันมีไฟขึ้นอยู่ใต้ท้องรถกับควันเต็มหมดเลยแล้วก็พอลงได้ไม่ไม่ได้รักของนะ
ที่ไฟขึ้นลุกขึ้นเลยค่ะโทรกลับไปที่เต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ถึงแม้ว่าทางเต็นท์รถเขาจะปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ
แต่เธอก็นำเอาเอกสารการซื้อขายรวมทั้งสัญญาต่างไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ที่สภหาดสำรานและก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
พร้อมทั้งจะร้องไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.

แต่เรื่องของการซื้อรถมือสองอันนี้จำเป็นต้องมีคนที่เข้าใจรถนะ

ไม่อย่างนั้นโดนย้อมแมวหรือว่าไปเจอรถสภาพแบบนี้นี่แย่เลยนะคะ